คุณผู้ชมคะที่สระบุรีค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกพบเป็นศพเสียชีวิต
หลังจากไปดื่มเหล้าที่ห้องเพื่อนแล้วก็หลับไป
แต่ว่าสภาพศพเนี่ยนะคะมีร่องรอยฟกช้ำอยู่หลายจุดเหมือนกัน
ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพนแคร์ได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองแคอำเภอหนองแคสระบุรี
สภาพศพของนางวิไลพรหรือนุชอายุ
เสียชีวิตอยู่กลางห้องใส่เสื้อยืดกางเกงลายการ์ตูน
ที่หน้าแขนขาลำตัวมีรอยฟกช้ำค่ะ
มีขวดเหล้าขาวสี่ขวดอยู่ในห้องมีกระติกน้ำแข็งด้วย
มีโครงราวเหล็กแขวนเสื้อผ้าหักงอทิ้งอยู่นะคะ
ก็รวบรวมของกลางทั้งหมดและตรวจสอบค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงท่านนี้
คือตัวผู้เสียชีวิตมาที่ห้องเช่าตอนหกโมงเย็นเมื่อวาน
นั่งดื่มเหล้ากับเบียร์กับเพื่อนสาวแล้วก็เพื่อนชายเจ้าของห้อง
ทุ่มตัวผู้เสียชีวิตเขาเมามากเลยเข้าไปนอนในห้องนอน
เพื่อนผู้ชายเจ้าของห้องก็เลยติดต่อไปที่สามีของผู้เสียชีวิต
นะคะนายกรุงทองอายุห้าสิบหกบอกว่าเนี่ยเธอเมาหนักมากเลย พากลับบ้านหน่อย
เพื่อนสาวกับเพื่อนผู้ชายเขาไปเที่ยวผับกันต่อ
ก็เลยทิ้งนางวิไลพรหรือนุษย์เนี่ยค่ะเอาไว้ในห้อง ตีหนึ่งอ้าวไม่ตื่น
เพื่อนผู้ชายที่เป็นเจ้าของห้องเลยบอกว่าเอ๊ะยังไงดีล่ะ
ถ้านอนอยู่ในห้องก็คงไม่เหมาะสมแล้วมั้งผู้หญิงกับผู้ชาย
ก็เลยไปนอนห้องเพื่อนผู้หญิง ตีห้าสามีของนางวิไลพรหรือนุชเนี่ยค่ะ
มาบอกว่านุษย์เขาตายแล้วนะเพราะไปปลุกจะพากลับบ้านแต่เขาไม่ตื่น
ประมาณห้าโมงกว่านะครับ เออตีห้า กว่า ห้าโมงหรือตี ตีห้า เขาเป็นไง
เรารู้รู้ได้ไงว่าเขาเสียชีวิตเราไป เพราะผมจะเอาลูกกุญแจมาให้เขาไปห้องไง
ไปทำงานครับ อ๋อ แล้วยังไง ผมต้องไปทำงานตั้งแต่ตีห้าทุกวันของผม
ก็มาปลุกเขา ครับ มาปลุกเขา ปลุกเขานอนแข็งแล้ว แข็งแล้วครับ
แล้วเมื่อคืนเขากินเหล้าดึกไหม ก็ กินเขาเมากินแป๊บเดียวเขาเมาคืนประมาณสามสี่ทุ่ม
เพื่อนร่วมวงเล่าค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าก็เนี่ยดูสิ
เสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตเหมือนกับถูกโยนทิ้งเข้าไปในป่า เขาจำได้เลยเพราะว่าชุดเนี้ย ครับ
ใส่ตอนดื่มอยู่ด้วยกัน ก็เลยเชื่อว่ามันไม่น่าจะใช่สาเหตุที่ว่าดื่มเหล้าจนเมา
แล้วเหมือนกับช็อกน็อกเหล้าเมามากอย่างเงี้ยแล้วเสียชีวิตไปอะ
เพราะเหมือนกับว่ามันมีร่องรอยฟกช้ำอะไรด้วยไงคะ ครับ
แต่เขาสงสัยใครรู้ไหมเขาสงสัยตัวสามีผู้เสียชีวิต
บอกว่าก็เขาขี้หึงมากนะเคยไปตบตีกันคาวงเล่าเลยนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้สงสัยเฉยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่อะไรหรอกเมียแต่เมียกินนุชกินแป๊บเดียวนุชก็เมา แต่เขาก็จะแบบหึงเอาง่ายๆนี่ก็หึง หึงกันเองนี่แหละขนาดเนี่ย

นายทัยทัศน์อายุห้าสิบปีเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วผู้เสียชีวิตก็ดื่มเหล้ากับนายกรุงทองสามีเป็นประจำนะคะ
พอดื่มเหล้าทีไรก็ทะเลาะกันบ่อยลงไม้ลงมือกันบ่อย ครับ
ตามตัวของผู้เสียชีวิตมีรอยเขียวช้ำตลอดแหละ
ก็เลยสงสัยว่ารอยเขียวช้ำที่ร่างกายมันรอยเก่าหรือเปล่าอืม
รอยเดิมที่เคยทะเลาะกับสามีหรือเปล่า หรือว่ารอยใหม่ก็ไม่แน่ใจ
แต่ปกติเขาก็จะมีรอยเขียวช้ำตามตัวอยู่แล้ว ครับ
แต่ติดใจนิดนึงตรงใบหน้าของผู้เสียชีวิตทำไมฮะ
มันเหมือนรอยใหม่เป็นรอยช้ำแบบค่อนข้างใหม่อะค่ะอ่า
อยากจะให้ตำรวจตรวจสอบหน่อยว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของเธอคืออะไร

ล่าสุดวันนี้ตำรวจก็เลยต้องเรียกเพื่อนวงเล่าไปคุย

เรียกสามีของผู้เสียชีวิตไปคุย
คือสามีเนี่ยถึงขั้นต้องส่งไปตรวจร่างกายเลยนะคะเพื่อที่จะตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ
ก็สอบอยู่หลายชั่วโมงสุดท้ายยังไงรู้ไหมคะ

สามีสารภาพพี่อุ๋ยสามีบอกผมทำร้ายเขาเองอะ

ทำร้ายจนเนี่ยเขาเสียชีวิตเนี่ย

คือตัวสามีบอกว่าก็มาหาผู้เสียชีวิตที่บ้านเพื่อน

เมาหลับไปเลยโมโหเมียว่าทำไมเมาหลับขนาดนี้

แล้วต่อยแล้วเตะแล้วกระทืบ
เพื่อที่จะสั่งสอนให้เลิกดื่มเหล้า

สั่งสอนเสร็จกลับบ้านค่ะ

เมียนอนอยู่ในห้องเพื่อนต่อแบบนั้น

เมียอุจจาระราดไม่หายใจแล้ว

เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เมียราดน้ำล้างอุจจาระ

นิมนต์พระมาที่ห้องมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ

เคลื่อนย้ายศพไปทำพิธีทางศาสนาที่จังหวัดบุรีรำบ้านเกิด
เสียใจมากไม่คิดเลยว่าสามีจะทำร้ายภรรยาได้ขนาดนี้
ครอบครัวทำใจไม่ได้ค่ะ
ไม่รู้ เมาแล้ว จ้ะแล้วพอมาดูพอมาเห็นเห็นภาพที่เขาถ่ายไม่น่าจะใช่ค่ะเพราะว่า หน้าเขา ไม่รู้ว่าเขาไม่ยอมรับ เขาว่าล้มในห้องน้ำค่ะ เห็นศพก็ ช้ำตลอด จะบอกตลอดว่าเออ มาเขาบอกว่าเมียเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้ม อืมก็นี่เห็นไหมตอนแรกปฏิเสธไม่ยอมบอกไม่อะไรเลย
สุดท้ายก็จำนวนด้วยหลักฐานก็รับสารภาพ
เป็นอย่างที่ทุกคนสงสัยว่าคือสามีของผู้เสียชีวิต
ก็ต้องดำเนินคดีนะคะตอนนี้อยู่ที่สพนแคร์
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เตรียมจะส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับเอามีเรื่องของเพื่อนบ้าน